เนี่ยพ่อเขาเดินมาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะยกมือไหว้ก่อน
คือพ่ออันนี้พ่อใครอะคะ พ่อพ่อ คนเจ็บหรือพ่อ พ่อคน เสียชีวิต น่าจะเป็นญาติ
คนเสียชีวิตนะครับ

หมอนี่คือตรงไหนอะคะ หมอนี่ก็ หมอหลบมุม
หมอลงห้อง

ใช่ครับโดนสองโดนต่อย สองคน โดนสองคน
แต่หมอเนี่ยครั้งเดียวคือเสื้อเหลือง หมอได้ยิงตรง
ญาติเขาจะกันกันตัวมาแล้วครับ
มันไม่มีเสียงเลยค่ะ

ยกมือไหว้ขอโทษพวกพยาบาลพวก

ปิดห้องซะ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

กล้องส่งไม่มี อ่าเห็นไหมครับส่งอันนี้ภายในห้อง

ก็อย่างที่สัญญานะครับ
พยายามนะครับ ขอด้วยนะครับพี่ ขอด้วยนะ
ใช่พี่หรือเปล่าครับที่พบคุณหมอ ใช่หรือเปล่าครับ
อันนี้ก็จะครับที่ยังไม่ได้
อันนี้ก็จะไปยังไม่ได้